ไปดูศึกระหว่างพ่อตากับลูกเขยที่จังหวัดน่านกันหน่อย
ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาสิบปีแล้ว
แต่ไม่เคยแบบแรงถึงขั้นกับล่าสุดเลย
คือล่าสุดเหมือนกับว่าทางด้านพ่อตา
ไปลงความเห็นว่าเดี๋ยวจะไปก่อสร้างบ้านให้กับญาติอยู่
แต่เป็นพื้นที่ที่ลูกเขยอยู่กับลูกสาว
ทำให้ลูกเขยไม่พอใจล่าสุดเอาปืนยิงพ่อตาเสียชีวิต
ติดตามรายงานของคุณระวิการแก้ววิจิตรครับ
ภรรยาของนายสำรวยศรีจันทร์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เปิดใจยอมรับว่ารู้สึกเสียใจ
หลังสามีปืนโหดใช้ปืนลูกซองยาว
ยิงนายบุญมีอินเสาอายุห้าสิบเก้าปี
พ่อของเธอเสียชีวิตต่อหน้าคนในครอบครัว
ทั้งยังใช้ค้อนไล่ตีเข้าที่ศีรษะเธอต่อหน้าชาวบ้าน
จนเธอได้รับบาดเจ็บมีอาการปวดหัวต่อเนื่อง

แม้จะเคยทะเลาะกันแต่ไม่เคยรุนแรงเท่าครั้งนี้มาก่อน
ไม่คาดคิดว่าครั้งนี้จะต้องสูญเสียผู้เป็นพ่อ
ส่วนปมเหตุคาดว่าอาจจะมาจากการที่ผู้เป็นพ่อ
ออกความเห็นให้สร้างที่อยู่ให้กับญาติในเขตบ้านที่อาศัยอยู่
ไม่ต่างจากลูกชายคนกลางของผู้เสียชีวิตที่ยังรู้สึกคับแค้นใจในตัวน้องเขย
หลังลงมือก่อเหตุฆ่าพ่อทั้งที่ไม่มีมูลเหตุจูงใจหรือปัญหาทะเลาะกันมาก่อน
โดยคาดว่าหากปมเหตุมาจากการสร้างที่อยู่ให้กับญาตินั้น
น้องเขยก็ไม่เคยแสดงความไม่พอใจในเรื่องนี้ให้เห็น
คิดได้จะแดว่าถ้าเนี่ยจะนี่ยิงป่อผมเนี่ย ถ้าว่าเป็นเรื่องส่วนตัวน่าจะทำกับเงี้ยเขาปุ่นแต่หวังว่าจะเก็บหมดทั้งกูแน่ผมยังคิดจะนี่ก็ยิงป่อปุ๊บเอ้ยจะไปโหบ
ล่ะ เอ้ยผมหัน หัวหักจะใส่ลูกจะยิงเอ้ยปุ๊บผมก็ หนีทางฟังฟังตะวันตก
มันรับพอดี รับพอดีก็ขึ้นบ้านเอ้ยวิ่งมาช่วยของขอความช่วยเหลือจากนั้น
ผมผมก็บอกผมมาแบบนี้อยู่อันผมก็ เผลอผมก็โดน
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้ตำรวจสภ.เวียงสาเข้าตรวจสอบ
ในพื้นที่หมู่บ้านไพรอุดมหมู่ห้าตำบลแม่สาครอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
พบศพนายบุญมีอินเสาถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเข้าใต้รักแร้ข้างขวาหนึ่งนัด
กระสุนฝังในนอนหงายจมกองเลือดเสียชีวิตตรงจุดเกิดเหตุ
หลังนายบุญมีกำลังเตรียมก่อสร้างบ้านให้กับญาติในเขตพื้นที่บ้านพักของลูกเขยและลูกสาว
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายสำรวยศรีจันทร์ลูกเขยของนายบุญมีเอง
หลังก่อเหตุยังถือปืนวิ่งไล่ภรรยา เพราะดีมีชาวบ้านเข้าไปแย่งอาวุธปืนจากนายสำรวยเอาไว้ได้
ก่อนที่นายสำรวยจะคว้าค้อนไล่ตีภรรยาและขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เห็นคนไล่ไล่ยิงภรรยาอันผู้ก่อเหตุยิงไล่ยิงภรรยาผมก็กระโดด รวบปืน
ครับแย่งแย่งปืนก็ไม่มีแรง พาไปเข้าในบ้านผม ผมก็แย่ง
พอดี ยายยายก็อยู่ด้วยกับหลานก็ช่วยผมช่วยผมแย่งก็ได้ปืนออกมา
แล้วผมให้ภรรยาผมเอาทิ้งไว้ทิ้งลงหน้าต่าง
ชุดสืบสวนสภ.เวียงสาอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวนายสำรวยผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
คาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่ในสวนใกล้หมู่บ้านพร้อมประสานญาติให้เข้าช่วยค้นหาและเกลี้ยกล่อม
ให้มือปืนมามอบตัวสู้คดีเบื้องต้นได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายสำรวยแล้วในสามข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืน ยิงปืนในหมู่บ้านที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน